เรียกตัวนักการเมืองที่พลตรีสันเสริญบอก
ก็ไม่รู้ว่าจะใช้กับหลักสูตรปรับทัศนคติหรือเปล่า
เพราะว่าผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ระบุชัดเจนแล้วนะครับว่าขนาดนี้
ผู้บัญชาการทหารบกนั่นก็คือพลเอกธีรชัยนาควานิช
ได้จัดทำหลักสูตรปรับทัศนคติเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็เตรียมที่จะเชิญตัวบุคคล
มักแสดงออกในทางต่อต้านคอสช.
มาเข้ารับการฝึกอบรมในค่ายทหาร
เป็นเวลา สามถึงเจ็ด วัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยได้ไปขอดูหลักสูตรที่ว่า

หลักสูตรอบรมนักการเมืองหรือที่เรียกกันอย่างเป็นทางการว่า
หลักสูตรการฝึกอบรมผู้นำการสร้างชาติอย่างสร้างสรรค์
สำหรับผู้นำหรือแก่นำประชาชนทั่วไป
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
ที่ได้ร่างหลักสูตรนี้ขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์หลักสี่ประการ
เพื่อสร้างความเข้าใจสถานการณ์ตั้งแต่คอสชเข้ามาบริหารประเทศ

ที่เน้นสร้างความปรองดองสมานฉันท์
ส่วนหลักเกณฑ์และคุณสมบัติของผู้เข้าร่วมอบรม
ทางคอสชได้กำหนดไว้ว่าต้องเป็นผู้นำหรือแกนนำประชาชน
ที่กระทำผิดกฎหมายผิดกติกาของสังคม
และฝ่าฝืนคำสั่งของคอสชเท่านั้น
ใช้ระยะเวลาอบรมทั้งสิ้น เจ็ด วัน หรือจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง
ขั้นตอนการคัดเลือกเริ่มจากมีหนังสือจากฝ่ายกฎหมายของคอสช.
ส่งไปเชิญตัวถึงบ้านพักพร้อมจัดรถตู้ให้บริการจากบ้านพัก
จนถึงศูนย์ฝึกอบรมที่กระจายอยู่ในพื้นที่ของทหารแต่ละจังหวัด
ที่มีความพร้อมด้านสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง
และต้องอยู่ในพื้นที่ภูมิลำเนาของบุคคลที่ถูกเชิญตัวด้วย
เพื่อไม่ให้ครอบครัวเกิดความรู้สึกกังวลและสามารถเดินทางไปเยี่ยมได้อย่างสะดวก
ซึ่งก่อนเข้าและหลังการอบรมทุกคนจะได้รับการตรวจสภาพร่างกายก่อนทุกครั้ง
ผู้ได้รับการคัดเลือกเข้าอบรมเริ่มจากขั้นตอนแรก
เจ้าหน้าที่จะชี้แจงให้รับทราบถึงเหตุผลการเชิญตัว
ซึ่งตลอดระยะเวลา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง จะมีกิจกรรมในแต่ละวันที่แตกต่างกันไป
ตั้งแต่ตีห้าจนถึงสามทุ่มครึ่ง เช่น ให้ผู้เข้าอบรมได้ออกกำลังกาย
จากนั้นเข้าสู่ชั่วโมงอบรมด้านศิลธรรมและจริยธรรม
ก่อนต่อที่ชั่วโมงปฏิบัติ เช่น ร่วมกันพัฒนาสังคม
จากนั้นจึงเข้าสู่ชั่วโมงแลกเปลี่ยนทัศนะข้อคิดเห็น
ซึ่งอาจเชิญวิทยากรที่เป็นนักวิชาการ
เพื่อรับฟังและอธิบายงานของคอสช.
พร้อมชี้แจงร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
และสุดท้ายคือชั่วโมงสันทนาการเพื่อความผ่อนคลาย
มีทั้งเปิดเพลงให้ฟังและห้องคาราโอเกะให้ร้องเพลง
มีข้อแม้อย่างเดียวว่าจะติดต่อสื่อสารกับใคร
จะต้องติดต่อผ่านเจ้าหน้าที่ก่อนทุกครั้ง

ผู้เข้าร่วมอบรมเข้าใจหลักสูตรอย่างไรบ้าง

หลักสูตรนี้จะมีความตื่นเต้น

บุคคลทั่วไปไม่สามารถเข้าร่วมได้
แต่จะเป็นการเชิญตัวเท่านั้น
ไพศาลโซเกลียว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน